พาไปคุณผู้ชมไปดูไลฟ์โค้ดกันหน่อยดีกว่า
คุณนุ่นวรนุษย์นะคุณดาวนัทพัฒนศร

ขอเป็นไลฟ์โค้ดหน่อยบอกคำคมดี
จดและจำและนำไปใช้ไปชมกันในช่วง
อ้าวคุณค่ะช่วงนี้ชีวิตใครท้อแท้
มาจ้ามาเติมพลังด้วยคำคมขับเคลื่อนชีวิต
กับสองไลฟ์โค้ดระดับตัวแม่ของวงการ
อย่างมาดามฟองเบียร์คุณนายนุ่นวอ
และสาวสวยสายหาดาวนัทพัดสอน
งานนี้บอกเลยอย่ารอช้า
จดแล้วจำแล้วนำไปใช้
เราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร
เพราะเราเป็นคนไม่ใช่ไก่ขอบคุณค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร
เพราะเราเป็นคนไม่ใช่ไก่ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะซิส
ใช้ชีวิตแบบอย่าไปคิดเยอะ

เพราะเราไม่ใช่ไก่ขอบคุณค่ะ
เจาะแจ๊ริมจอ